เขาบอกว่าอยู่ที่จังหวัดอุทัยธานี

เมืองโบราณทำไมไปอยู่อุทัยธานี

ดูชื่อกันหน่อยนะคะนี่คืออาณาจักรบ้อง
ชื่อไทยแต่ว่าสไตล์ญี่ปุ่นญี่ปุ่น

นี่แหละค่ะเป็นแหล่งท่องเที่ยวอยู่ในชุมชนตำบลหนองไผ่แบนอำเภอเมืองจังหวัดอุทัยธานี
ซึ่งเขาเนี่ยเนรมิตบรรยากาศให้เป็นแดนอาทิตย์อุทัยเป็นญี่ปุ่นในยุคโบราณ
ประดับประดาตกแต่งสวยงามเป็นแบบญี่ปุ่นญี่ปุ่น
ผู้จัดการสถานที่ก็คือคุณจักรินเถระปัญญานะคะ
เขาบอกว่าหลังจากปิดไปชั่วคราวสองปีหกเดือนเนื่องจากช่วงโควิดเนี่ย
ก็เลยถือโอกาสในการปรับปรุงเหมือนรีโนเวทร้านขึ้นมาใหม่ให้เป็นแดนญี่ปุ่นไปเลย
เป็นแดนญี่ปุ่นในจังหวัดอุทัยธานี
ก็คือจริงญี่ปุ่นเนี่ยเขาเรียกว่าแดนอาทิตย์อุทัย
แต่ทีนี้แดนอาทิตย์อุทัยยกมาไว้ที่อุทัยธานีไปเลย
และต้องบอกว่าอาณาจักรบ้องแห่งนี้ไม่ได้มีแต่สถานที่จำลองให้คุณมาถ่ายรูปอย่างเดียว
เพราะเขามีเครื่องดื่มอาหารเอาไว้คอยบริการทั้งชากาแฟรวมถึงอาหารไทยและอาหารญี่ปุ่นด้วย
และในช่วงฤดูหนาวเนี่ยเหมาะกับการใส่ชุดกิโมโนเดินถ่ายรูป
แล้วก็คาดว่าช่วงปีใหม่นักท่องเที่ยวจะมาเยอะมาก
เนื่องจากว่าได้บรรยากาศเหมือนคุณไปญี่ปุ่นเลยแต่อยู่ในเมืองไทยนี่แหละค่ะ
และแน่นอนว่าปีใหม่แบบนี้ ทางร้านเขามีโปรโมชั่นให้กับแฟนตลอดข่าวด้วย
นั่นก็คือเขาลดค่าเช่าชุดยูกะตะเพื่อถ่ายรูป ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ไปเลย ห้าสิบเปอร์เซ็นต์
ลดค่าเช่าชุดยูกะตะถ่ายรูป ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ตั้งแต่วันนี้ถึง สิบห้า มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ไปเลยจ้า
ดีจังเลยอะเขาบอกว่าพอสถานที่แห่งนี้เป็นที่โด่งดังแล้วแล้วก็โอ้โหบอกเลยนะคนในชุมชนยิ้มเลย
ยิ้มแก้มปริ เลย เพราะ เหมือนว่าร้านเนี่ยเขาเปิดโอกาสให้กับคนในชุมชนเขาสร้างอาชีพสร้างรายได้
ใช่ เอาของดีของฝากในชุมชนมาวางขายในร้านได้ด้วย แต่เอาอย่างนี้บอกเลยว่าช่วงปีใหม่อาจจะเต็มอาจจะคนเยอะนะคะ
ก็โทรไปสอบถามได้หมายเลขโทรศัพท์ด้านล่างหรือว่าใครจะแบบว่าจองล่วงหน้าถ้าไปกันเป็นหมู่คณะอะไรก็ได้เหมือนกันนะคะ

แล้วอย่าลืมนะว่าบอกว่ามาจากรายการตลอดข่าวจะได้รับส่วนลดค่าเช่าชุดไปเลย ห้าสิบเปอร์เซ็นต์
ว้าวไปเที่ยวกันไปเที่ยวกัน